เสียงแบบนี้แหละนี่ขนาดเขาอยู่ไกลอย่างนี้นะเขาก็บันทึกคลิปเอาไว้ได้ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้นนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คือเพจสายไหมต้องรอดเขาโพสต์คลิปนี้ว่ามีชาวบ้านมาร้องเรียน
แล้วข้อความระบุเอาไว้เลยแฮชแท็กว่าหมอลำเส้นใหญ่
หมู่สี่ตำบลพยอมอำเภอวังน้อยพระนครศรีอยุธยา
คือในข้อความนะคะจากโพสต์บอกว่ามีคณะหมอลำเส้นใหญ่ครับจังหวัดเปิดการแสดงเป็นประจำ
แล้วเสียงดังรบกวนชาวบ้านไปทั้งตำบล
ชาวบ้านร้องเรียนไปที่สพวังน้อยเรื่องเงียบ
ร้องเรียนไปที่นายอำเภอวังน้อยเรื่องเงียบ
ร้องเรียนไปที่ผู้ว่าเรื่องก็เงียบ
ต้องรอให้ชาวบ้านรวมตัวไปฟ้องลุงตู่เรื่องถึงจะไม่เงียบใช่ไหม
อันนี้เขาก็โพสต์เป็นข้อความเอาไว้นะคะ
แล้วก็ฝากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปช่วยเหลือและตรวจสอบหน่อย
เขาถ่ายเอาไว้แต่ก็ไม่ได้มีการระบุวันและเวลาไว้นะคะ
แต่ดูแล้วก็คือช่วงกลางคืนอย่างนั้นนั่นแหละค่ะ

ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอดูทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก่อนจะว่ายังไงบ้าง
มีการไปตรวจสอบบ้างแล้วหรือยัง
เพราะคนร้องเขาก็บอกว่าไปร้องมาหลายหน่วยงานแล้วไงคุณ
แต่เรื่องเงียบหมดเลยอะรบกวนไปดูให้หน่อยละกันนะคะ
เดี๋ยวรอการตรวจสอบด้วยนะ เพราะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคลิปนี้คลิปเก่าหรือว่าคลิปใหม่อย่างไร